เขาไปที่บ้านของคุณป้ายุพิน

ลองดูสิคะต้นมะพร้าวใบคล้ายกับพญานาค
ส่วนลำต้นปกติแล้วเนี่ยหนึ่งลูกของลูกมะพร้าวเนี่ยออกได้หนึ่งต้นใช่ไหม

แยกออกมาเป็นสองต้นในลูกเดียว

นี่แหละสุดท้ายแล้วชาวบ้านต้องมานะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ
จุดทูปขอกันตรงแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตรงนี้มันเป็นสวนเงาะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด อะ แปดสิบแปด มาอีกแล้วนะคะ
เจ้าของก็คือคุณยุพินเที่ยงทางธรรมอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าปลูกมะพร้าวนี้
เพื่อทำอาหารที่ผ่านมาเกือบเดือนแล้วนะคะ
เออมันมีความแปลกแบบนี้
คล้ายกับพญานาคสองเสียนด้วย
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะคะ

ก็เลยแห่กันมาขอแบบนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าจะได้โชคลาภจากต้นมะพร้าวนี้
แต่คุณผู้ชมป้ายุพินไม่ได้บอกนะคะ
ว่าแกขอแล้วได้เลขอะไร